เอามาดูอีกหนึ่งเรื่องนี่เขาก็เรื่องราวของการบนบานสารกล่าวเอาไว้

ต้องบอกว่ามันแหมคนที่บนไว้ก็ต้องแก้ตามที่บนไว้
แต่ว่าจริงแล้วถ้าเราบนไว้แล้วมันประสบความสำเร็จเนี่ย
เราก็ดีใจแต่คนที่ดีใจในงานนี้คือพ่อเจ้าบ่าวค่ะ
คุณเพราะว่าพ่อเจ้าบ่าวเขาไปบนบานสารกล่าวไว้
ถ้าลูกชายได้แต่งงานเนี่ยนะจะยกขันหมากหนึ่งร้อยขันเลยไปสู่ขอเจ้าสาว
และก็ทำตามด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศความสนุกสนานกัน
นี่ ไม่ต้อง นับค่ะนับมาแล้วมีหนึ่ง ร้อยขันแน่นอนนะคะเป็นขบวนขันหมากที่เรียกได้ว่ายาวที่สุด ในจังหวัดตรังหรือว่า ในประเทศเลยยาวเท่านี้ค่ะคุณ ลมหมด โอ้นับไม่หวัดไม่ไหวเลยใบตอง อ๋อเหรอ ครับ โอ้ ยาว แค่ไหนเนี่ยกว่าจะเจอเจ้าบ่าวเนี่ย ลม
หมดพอดี คือเจ้าบ่าวเนี่ยเขาจะต้องอยู่ท้ายขบวนถูกไหม นับขันหมากกันไปค่ะ ใช่ใช่ก็จะต้องแบบเดินมาตามแล้วจะมีขันนำหน้ามาแบบนี้นะฮะมาดูกันนะคะงานแต่งลูกสะใภ้คนเดียวแม่

อยากจะได้ลูกชายเอาไว้สืบสกุลสักคนรอมานานเป็นสิบปีค่ะภรรยาก็ตั้งท้องลูกคนที่สามก็เลยไปบนบาน

ได้ลูกชายเนี่ยพอลูกโตแล้วก็พร้อมจะมีครอบครัวจะยกขันหมากหนึ่งร้อยขันไปสู่ขอเจ้าสาวให้แล้วก็ไม่นึกว่า
คำอธิษฐานเป็นจริงตามที่ขอค่ะ
ดูสิคะในที่สุดก็มีงานชื่นมื้นให้คุณพ่อได้ชื่นอกชื่นใจ
งานนี้ไม่ใช่แค่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะที่มีความสุข
แต่ว่าคุณพ่อเจ้าบ่าวเนี่ยดูถ้าจะมีความสุขกับใครเพื่อนเลยคุณค่ะ
หลังจากงานแต่งเสร็จสิ้นนะคะก็มีการจัดงานเลี้ยงใหญ่โต
สมกับความตั้งใจนี่โต๊ะจีนโอ้โหยินดีด้วยนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ
ดีด้วยนะครับ ครองรักกันยาวนานนะคะ
ยินดีกับคุณพ่อด้วยแล้วก็ถ้าคุณพ่อมีลูกชายเพิ่มมาอีกสักคนหนึ่งก็อาจจะอีกสักสองสามร้อยขันนะฮะ

ไงล่ะเป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อเนี่ยนะลูกผู้ชายเกิดมานะคุณชนะ ครับ

ผมเน้นบอกผมเป็นพิเศษหรือว่ายังไง
ดิฉันพูดผ่านคุณ

มีเมียอย่างถูกต้องตามหลักประเพณี